ไปจะเป็นข่าวที่เอาใจสาวกันบ้างดีกว่านะคะ
เพราะว่างานนี้เป็นงานที่แสดงให้เห็นถึงความหล่อของหนุ่ม
หนุ่มเหล่านี้ตกน้ำค่ะ
หนุ่มก็แม่นเกิน
ข่าวว่าตอนนี้เหล่าบรรดาชายหนุ่มที่ตกน้ำเนี่ย

ปอดบวมหมดแล้วนะฮะ ลงไปแช่น้ำ
ตลอดเพราะแม่นกันเหลือเกิน เอะอะเอะอะบอมเอะอะบอม เออนิ้วเท้า เดี๋ยวนิ้วเท้าอะไรเอาดี นิ้วเท้ากับนิ้วมือเปื่อยคุณเคยแช่

หนุ่มน้อยตกน้ำเหล่านี้ เขาไม่ทันเปื่อยหรอก ใช่คือถ้าทาครีมรู้จักดูแลตัวเองทา

แต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วแปลกหูแปลกตา
เพราะคุณชนะจะคุ้นเคยแต่สาวน้อยตกน้ำ
แต่งานนี้เป็นนุ่มน้อยตกน้ำแต่จะว่านุ่มน้อยก็ไม่น้อยแล้วนะ
หนุ่มหล่อหนุ่มใหญ่หนุ่มล่ำตกน้ำกันแบบนี้
แต่ละคนนี่คือแบบเป๊ะนะฮะ
เป๊ะกันจริงเลยไม่รู้ไปหาจากเวทีประกวดชายงามที่ไหนมา
งานนี้ไม่ว่าจะเป็นสาวโสดสาวไม่โสดก็มารอเล่นกิจกรรมหนุ่มน้อยตกน้ำนี้กันมากมาย
งั้นบอกนิดนึงแล้วกันว่าถ้าใครอยากจะไปปลาลูกบอลใส่หนุ่มเหล่านี้เสียใจด้วยค่ะ

งานบุญเบิกฟ้ามหาสารคาม
เขาจัด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม

ชัยภูมินครพนมเขาก็มี เดี๋ยวที่อื่นอาจจะจัดก็ได้นะ
เออแล้วแต่ช่วงเวลาเป็นงานเทศกาลประจำปีก็ว่ากันไปนะคะ
ซึ่งทางทีมข่าวก็ไปสอบถามข้อมูลว่า
อหมดจากงานที่มหาสารคามจะไปที่อื่นไหม
เขาบอกว่ามีไปตั้งที่อื่นต่อแน่นอน

ผมจะไปขอสมัครร่วมด้วยกับเขา
อยากจะเป็นนุ่มน้อยตกน้ำ อย่าอย่าไปนั่งเลย คุณใส่หัวทำไม

คุณแค่ไปให้กำลังใจหนุ่มได้
เขาจะจัดต่อไปเดือนเมษายนที่จังหวัดชนบุรีนะคะสาว
นี่คุณอุศนีในติ๊กต๊อกไลฟ์บอกว่าไปปลามาแล้วจ้า
คุณอุศนี เสียไปเยอะไหมคะ? นั่นแน่

คือทำไมอาการคุณเป็นอย่างนั้นเลยล่ะ
เหมือนคุณอุศนีเป็นแบบเป็นไอดอล
อารมณ์อยากไปปลา
ใช่ไหมถ้าอยากไปป่าอยากไปดูต่อ

ไปตามดูไปตามดูนะคะ